แล้วจะบอกว่านักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สี่แยกคอกวัว
ซึ่งเป็นที่ที่ขายสลากินแบ่งรัฐบาลใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ปรากฏว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
เกลี้ยงแผงเลยแม้แต่เลขบัตรเขย่งเลขเก้า
แล้วตัวเลขที่ไปยึดโยงกับพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้า
แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นคนที่สามสิบหรือเปล่า
ก็เกลี้ยงเหมือนกันนะฮะมาดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปสำรวจ
ที่บริเวณสี่แยกคอกวัวนะคะ
ย่านนี้เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ
โอ้โหปรากฏว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคัก
ประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วตัวเลขที่นิยมถามหาเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้ง
แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องผิดหวังนะคะเพราะมันไปหมดแล้วมันไม่รอแล้วนะคะ
ไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วบรรดาเซียนหวยมากว้านซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ
แบบที่เรียกว่ามีเท่าไหร่เหมาหมดทุ่มซื้อกันไม่อั้นเลยทีเดียวนะ
ทีนี้นักข่าวไปสอบถามแม่ค้าที่เขาขายสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ
แล้วเลขที่นิยมก็คือเลขวันที่เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
เลขสองสี่เนี่ยหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ
ก็คือคนที่ สามสิบ สามสิบ ก็เกลี้ยงค่ะ พักการเมืองจำนวน แปดสิบเอ็ด พักก็เกลี้ยงค่ะ ครับ
บัตรเขย่งก็มาก็เกลี้ยงค่ะกรกตเจ็ดคนด้วยไหม
ไม่ต้องนะ คุณดิฉันมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี
เพราะประชาชนตื่นตัวเกี่ยวกับการเลือกตั้ง

แล้วมันจะออกเลขไหนแล้วเนี่ยเยอะมากเลย คุณบอกว่าตื่นตัว
แต่ตัวเลขคนมาใช้สิทธิ์ยังน้อยกว่าปีห้าสี่เลย
ตื่นตัวไปซื้อสลาก
ยังไม่หมดแน่นอนแต่ที่เป็นที่พูดถึงอีกก็ต้อง
อายุท่านอายุเท่าไหร่นะ อายุท่านประยุทธ์ อายุใครคะ อ๋อ

เขาบอกว่ามันก็มีเลขหกห้าไงเป็นอายุของท่าน
แต่ว่าคือมันออกบ่อยแล้วไอ้หกห้าห้าหกเนี่ยมันสลับกันออกมาสองสามงวดแล้ว
คนก็เลยแบบเอ๊ะหรือยังไงดี
วันนี้ก็เลยไปนิยมตัวเลขที่ท่านประยุทธ์ไปลงคะแนนเลือกตั้งแล้วกัน
ก็คือหนึ่งหกห้าอ้าวก็ไปซ้ำอีกมันก็ไปหกห้าเหมือนกันอีก
มันอยู่ในบัญชีลงคะแนนของท่านที่ลำดับที่ของท่านไงหนึ่งหกห้านะครับ
ท่านก็ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบใต้ทางด่วนซอยประดิพัฒน์ห้า
เขตเลือกตั้งที่หกเขตพญาไทยมันก็เลยมันก็มีหกห้าห้าหกอีกอะ
คนก็เลยแบบอะหนึ่งหกห้าแล้วกันเอาก็แล้วแต่ละกันมาหลายเลข
ดูมีความเชื่อมโยงดีนะ เอายังไม่หมด
มันมีเรื่องของการขายเกินราคาก็ต้องไปถามคนนี้นะครับ
นายธนวัฒนพลวิชัยนะฮะเป็นกรรมการแล้วก็เป็นโฆษกองสลากเนี่ยนะครับ
ก็ออกมายอมรับนะแม้ตอนนี้เนี่ยสลากเองมันก็ไม่ได้สูงกว่าในอดีต
แต่ก็ยังมีการขายเกินราคาอยู่มีเก้าสิบบ้างหนึ่งร้อยบ้างต่อใบนะครับ
มาตรการในการที่ทำชุดเองเนี่ยสองใบขายเองเนี่ยนะฮะ
ที่ทำออกมาทั้งหมดห้าสิบเจ็ดล้านฉบับก็ถือว่าได้ผลระดับหนึ่ง
เอาเลขไปขายไปรวมกันเองนะฮะ
แล้วก็ผู้ค้าเร่ก็รับต่อกันไปก็ไปขายต่อ
ราคามันก็แพงอยู่ดีมันก็ยังเป็นสองใบร้อยอยู่ดี

แสดงว่าไปช่วยไปช่วยรวมให้เขาถูกกฎหมายมากขึ้น
ประมาณนั้นแต่ว่าเลขที่กองสลากออกมามันก็ไม่ได้สวยไง
ผู้ค้าก็ไปรวมเลขเองรวบรวมชุดเองนะครับ
บอร์ดสลากบอกว่าคงต้องมาพิจารณาว่าจะใช้วิธีไหน
ให้ราคาสลากปรับลดลงแบบถาวรไปเลย
ต้องมาหากันอีกทีว่าจะใช้วิธีไหนกันนะคะ
เช่นอาจจะพิมพ์สลากชุดคละเลขทั้งเก้าสิบล้านใบ
หรือทำผลิตภัณฑ์ใหม่ไปเลยให้เป็นทางเลือกของประชาชน
ลักษณะเหมือนหวยใต้ดินคล้ายหวยใต้ดิน
อย่าใช้คำว่าเหมือนคล้ายหวยใต้ดิน
แบบออนไลน์สองตัวสามตัว
โดยการทำผลิตภัณฑ์ใหม่กฎหมายใหม่
เขาบอกเปิดทางไว้แล้วแต่ไม่ทันบอร์ดสลากชุดนี้
เพราะว่าจะต้องหมดอายุตามคอสชไปนะคะ
แต่บ่อสลักชุดนี้จะส่งไม้ต่อ
เรื่องผลิตภัณฑ์สลากใหม่ให้กับบอร์ดชุดใหม่พิจารณา
ส่วนจะสามารถออกผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่เมื่อไหร่
อันนี้บอกว่าขึ้นอยู่กับการทำประชาพิจารณ์และความพร้อมของสังคมค่ะ
เลขสองตัวสามตัวคุณพร้อมไหม